คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่นนทบุรีมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คนร้ายบุกเดี่ยวเข้าไปในร้านทองที่อยู่ภายในห้างแล้วก็ไปขโมยทองนะคะ
ได้ทองเป็นแหวนนะคะวงละหนึ่งสลึงสิบเอ็ดวงรวมแล้วเก้าหมื่นกว่าบาทนะคะ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์จังหวะที่คนร้ายก่อเหตุค่ะ
นี่ค่ะร้านทองทุกร้านเขามีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วนะคะ
เห็นชัดเลยพฤติกรรมของคนร้ายใส่ถุงมือมาใส่หน้ากากอนามัย
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำแขนยาวนี่ค่ะ อีกมือถือปืนด้วยนะฮะ
ถูกแล้วก็มาชี้ให้พนักงานของร้านเนี่ยหยิบทองให้เนี่ยค่ะ
พนักงานเขาก็กลัวนะคะโอ้โหนี่ค่ะก็หยิบให้ทีละชิ้นทีละชิ้น
แหวนทองวงละหนึ่งสลึงสิบเอ็ดวงอะค่ะครับไม่ถึงนาทีค่ะ
ก่อเหตุนะคะตามภาพในกล้องวงจรปิดแล้วคนร้ายก็หนีไป
นี่นะคะ หลังเกิดเหตุตำรวจภูธรรัฐนาธิเบศไปตรวจสอบนะคะ
ที่ชั้นสองของห้างค่ะร้านเนี่ยอยู่ติดกับบันไดเลื่อนนะคะ
ในร้านมีนางสาวอารยาทวีเงินอายุยี่สิบห้าปีพนักงานนะคะ
ก็ยืนรอให้การกับตำรวจเธอก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย
เก้าโมงครึ่งเธอกับเพื่อนพนักงานอีกสองคนก็ประชุมกันอยู่ในร้าน
เปิดประตูหน้าร้านเอาไว้ครึ่งหนึ่งผู้ชายคนนี้นะคะ
อายุน่าจะสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวนะคะ
ก็มีหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าใส่รองเท้าแตะนะคะ
ใส่ถุงมือด้วยแต่มีปืนมาก็จี้บังคับให้ยกถาดที่มีทองอยู่อะค่ะ
ที่อยู่ในตู้โชว์บังคับว่าให้หยิบอันนี้ส่งให้หน่อย
เธอก็รวบรวมสติค่อยหยิบเธอก็พยายามที่จะทวงเวลา
หยิบแหวนวงละหนึ่งสลึงทยอยส่งให้จนสิบเอ็ดวงอะ
ถ่วงเวลาเอาไว้ ถ่วงเวลา ค่อยค่อยหยิบค่อยค่อยหยิบ เนี่ย
แต่สุดท้ายเนี่ยคนร้ายแบบรวบไปแล้วก็หนีไปเลยไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ
ราคาประมาณเก้าหมื่นบาทได้หนีไปทางบันไดเลื่อนขาขึ้นนะคะ
แล้วก็วิ่งย้อนลงไปชั้นหนึ่งออกทางประตูลานจอดรถของห้าง
ที่จอดเอาไว้แล้วก็เอาเนี่ยคันนี้แหละขี่หนีไป
หนีไปทางถนนรัฐนาธิเบศฝั่งขาออกมุ่งหน้าสะพานพระนั่งเกล้าค่ะ
จตุพรกลัดเจริญอายุสี่สิบสองพนักงานร้านขายเสื้อผ้า
อยู่ตรงกันข้ามกับร้านทองร้านนี้เลยค่ะเธอบอกว่าตอนเช้า
คนร้ายทำทีไปถามราคาเสื้อที่ร้านเธอก่อนนะคะ
เพราะว่าร้านอยู่ตรงกันข้ามกับร้านทอง
ทำเป็นเหมือนไปชวนคุยถามราคาตัวนั้นเท่าไหร่
ตัวนี้เท่าไหร่คือเหมือนกับรอเวลาพอได้จังหวะร้านทองเปิดคนร้าย
เข้าร้านทองไปเลยแล้วก็ไปก่อเหตุค่ะ
เข้ามาดูเสื้อถามราคาเสื้อก่อนแล้วก็เดินออกแล้วก็อ้อมไปข้างหลังหลังร้าน
ตอนนั้นห้างเหมือนเหมือนร้านทองยังไม่เปิด
เหมือนเขามารอเวลาใช่ไหม เปิดครึ่งหนึ่ง เปิดครึ่งหนึ่ง ใช่
ร้านทองจะเปิดครึ่งนึงแต่ว่ายังเรียงของไม่เสร็จกำลังเรียงของเพิ่งจะเปิดเพราะร้านทองก็เปิดพอ
พูดสำเนียงแบบคนคนภาคไหนอะ คนภาค กลาง
พลตำรวจตรีไพศาลวงวัชระมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
ก็สั่งการให้ตำรวจสืบสวนจังหวัดนนทบุรี
สืบสวนภูทรรัฐนาธิเบสแบ่งหน้าที่กันนะคะ
เร่งติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
ก็พยายามตรวจสอบอยู่นะคะว่ามีชื่อใครเป็นผู้ครอบครองรถจักรยานยนต์คันนี้
นี่นะคะ ก็เหมือนกับว่านี่หน้าตาของคนร้าย
มาจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนทบุรีมาตามถนนติวานนท์เลี้ยวขวา
ผ่านแยกแครรายเข้าถนนรัฐนาธิเบสผ่านหน้าสพรัฐนาธิเบส
แล้วก็เข้าไปในห้างไปก่อเหตุชิงทองตำรวจเขาไล่ดูกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
ก็เลยรู้เส้นทางของคนร้าย คนร้ายเนี่ยหนีไปตามถนนรัตนาธิเบศ
ขาออกมุ่งหน้าสะพานพระนั่งเกล้าเข้าสู่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี นี่นะ
เหมือนกับคาดว่าคนร้ายคงย้อนกลับที่พักแถวปากเกร็ดก็เลยใช้เส้นทางตรงนี้
จากการตรวจสอบทะเบียนรถผู้ครอบครองรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
เป็นเจ้าของร้านติดตั้งเต็นต์ผ้าใบแถวแถวรัฐนาธิเบศ
แต่ร้านปิดกิจการไปแล้วเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายให้ลูกน้อง
ทำให้ลูกน้องยึดรถจักรยานยนต์ไปทีนี้ก็ต้องไล่ดูว่า
ใครเป็นผู้ครอบครองรถจักรยานยนต์ณปัจจุบัน
แล้วใช่เจ้าของเดียวกันกับคนก่อเหตุหรือเปล่า ครับ